เริ่มต้นกันด้วยเรื่องอุบัติเหตุการเสียชีวิตของน้องอินก่อนนะครับ
น้องอินดาราวัยรุ่นชื่อดังตอนที่เป็นเด็ก

หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุขับรถไป
แล้วก็ชนต้นไม้ที่ข้างทางเสียชีวิต
ที่พระนครศรีธุยาเนี่ย
ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าความเป็นดารา

เป็นที่รู้จักของผู้คนในสังคมนะครับ
แล้วก็มีชื่อเสียงอยู่เยอะทีเดียวล่ะ
ใช่น้องอินเข้าวงการตั้งแต่อายุแปดขวบ

แล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างต่อเนื่อง
จนทำให้คนในสังคมมองว่าเหมือนเป็นคนใกล้ชิด
เราก็เลยสนใจในความเป็น
น้องอินแล้วพอน้องอินเสียชีวิตก็มีการนำเสนอข่าว
อยากจะนำเสนอข่าวให้ครบถ้วนทุกแง่มุมในเรื่องนี้
คือต้องยอมรับว่าถ้าเป็นคนทั่วไปคนก็อาจจะไม่สนใจเท่านี้
และก็ต้องยอมรับว่าเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็เรื่องส่วนตัวของน้องอินเขานั่นแหละ
ค่ะแต่ว่าตำรวจที่เขาลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็หาหลักฐาน
เพื่อที่จะพิสูจน์ทราบว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องอินคืออะไร
ตำรวจเองก็บอกนะคะว่าคืออยากรู้ว่าน้องอินไปที่จังหวัดพระนครศรีธุยาเพราะอะไร
ไปหาใครบ้านเพื่อนคนไหนต้องการจะไปไหน
สิ่งต่างเหล่านี้มันต้องมานำเป็นสาเหตุนำมาประกอบในสำนวน
โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าประสบอุบัติเหตุเองใช่ไหม

เพราะกลางคืนไงช่วงตีสองตีสามนะฮะมันต้องเอามาประกอบเป็นมูลเหตุพื้นฐานทั้งหมดว่า
ประสบอุบัติเหตุจริงนะหรือว่ามีรถคันอื่นมาตัดหน้าแล้วหนีไป
หรือว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับแม้แต่ตัวรถถุงลมนิรภัยอะไรยังไงพวกนี้เนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ต้องให้ทางบริษัทรถยนต์เนี่ยส่งผู้เชี่ยวชาญมาบอกมาชี้แจงกันว่า
แต่วันนี้คุณแม่ของน้องอินได้นัดหมายสื่อมวลชนเลยนะคุณเขียนมาสอน
คุณแม่ขอนัดเลยนะนัดเจอตอนสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสี่โมงครึ่งเนี่ย ค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้ที่วัดเนี่ยนะฮะบอกว่าขอคุยกับสื่อมวลชนเลย
เกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่มีการนำเสนอข่าวสารไป
ก็จะได้ฝากสื่อมวลชนไปถึงผู้คนในสังคมที่มีการแชร์ข่าวผ่านสังคมออนไลน์
แชร์เรื่องราวผ่านสังคมออนไลน์ด้วย
คุณแม่บอกขอคุยครั้งเดียวครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยนะครับ
บรรยากาศที่ สาราสามวัดราชสิงหอนที่กรุงเทพวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นเหมือนกับทุกวันแล้วครับตั้งแต่ที่น้องอิน ถูกนำร่างมาตั้งบำเพ็ญกุศล ทางศาสนาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
มีคุณแม่มีญาติญาติมีเพื่อนเดินทางมาตลอดทั้งวันโดยเฉพาะช่วงเย็นวันนี้
เพื่อร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองเวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ
คุณแม่รัฐดาอุตวัฒน์คุณแม่ของน้องอิน ก็แจ้งกับสื่อมวลชนไว้ว่าจะขอชี้แจงถึงกระแสข่าวต่างหน่อย
โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวของน้องอินซึ่งมีทั้งที่เป็นเรื่องจริงและไม่ตรงกับความจริง ที่ได้มีการเผยแพร่กันออกไป
เมื่อช่วงเย็นคุณแม่รัฐดากับคุณป้าของน้องอินก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับ
บอกว่าในฐานะที่เป็นผู้สูญเสียครั้งนี้ก็อยากจะขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย เพราะอยากให้ลูกสาวจากไปอย่างสงบ
พร้อมวอนไปยังสังคมให้หยุดการกล่าวพาดพิงที่มีผลกระทบถึงน้องอินซึ่งตอนนี้ได้จากพวกเราไปแล้ว
แล้วก็กระทบต่อจิตใจของครอบครัวด้วยเพราะว่าแม่ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่กับน้องได้อีกไม่นาน
คงหมายถึงว่าอีก พรุ่งนี้นะ อีกคืนเดียววันเดียวก็จะต้อง เผาศพลูกแล้วนะครับ
ก็ขอให้ทุกคนจดจำแต่เรื่องที่เป็นคุณงามความดีของน้องไว้ก็พอ
เดี๋ยวฟังคุณแม่ที่ได้พูดคุยกันแบบเปิดใจในวันนี้เลยนะครับ ขณะนี้ได้มีกระแสข่าวของน้องอินในหลายๆประเด็นนะคะและหลายช่องทางมีทั้งข่าวลบและบวก คุณแม่ในฐานะผู้สูญเสีย จึงอยากขอเปิดใจในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ทุกช่องทุกทาง ซึ่งการชี้แจงในครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แม่จะพูด แม่จึงอยากขอความเห็นใจจากทุกท่าน อยากขอให้จบเรื่องที่เป็นกระแสข่าวณปัจจุบันนี้
ซึ่งมีทั้งจริง บ้าง ซึ่งคุณแม่อยากจะให้น้องไป
แม่เหลือเวลาอยู่กับน้องอีกแค่สองวันนะคะ
วันพุธนี้น้องก็จะต้องจากแม่ไปตลอดชีวิตแล้ว

แม่ขอร้องให้ทุกสื่อช่วยยุติการประโคมข่าวทุกเรื่องของน้อง
และแม่ขอให้ทุกท่านช่วยหยุดการแชร์ในทุกสิ่งทั้งหมด

และอยากให้สังคมเห็นใจถึงคุณและเห็นถึงคุณงามความดีของน้องกันมากกว่า
เพื่อน้องจากไปอย่างสงบที่สุดในวาระสุดท้ายของชีวิตน้อง
ก็เป็นคำขอของคุณแม่นะครับ

ฝากถึงสื่อมวลชน แล้วก็ฝากสื่อมวลชน ช่วยส่งสารนี้ไปถึงทุกคนในสังคมด้วยนะ

ถ้าไม่นับวันนี้ก็เหลือแค่วันพรุ่งนี้กับคืนของวันพรุ่งนี้
ก็ต้องทำพิธีชาปนกิจศพลูกสาวแล้ว
ค่ะก็อีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ของน้องอิน
และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอินด้วยนะคะ

ระหว่างที่คุณแม่พูดกับสื่อคือคุณแม่พูดแทบพูดไม่ไหว

นางอัชราโคจรสวัสดิ์

คุณป้าบอกว่าน้องอินเป็นเด็กกระตันอยู่
ทำงานเลี้ยงแม่มาตั้งแต่เด็ก
การสูญเสียครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าทุกคนจะเข้าใจ

ขอให้พูดถึงคุณงามความดีของน้องค่ะ
ครอบครัวไหนนะคะ ป้าขอนะคะขอไปถึงทุกทุกคนให้เห็นใจครอบครัวเรา ที่เราสูญเสียครั้งนี้ น้องอายุแค่นี้ เป็นเรื่องธรรมดามากเลย ถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนนะคะ เราไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ทนสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหน แล้วพวกคุณรู้ไหมคะ ตลอดระยะเวลาที่น้องมีชีวิตอยู่อะ
น้องต้องดูแลแม่ตามลำพัง
น้องทำมาหากินลำบากตั้งแต่อายุสี่ขวบนะคะจนถึงปัจจุบัน
แล้วน้องก็ยังทำงานจนถึงวาระสุดท้าย
ขอให้น้องอินเนี่ยไปดี เจอแต่สิ่งดีแล้วพูดถึงเขาในเรื่องดีได้ไหมคะ
ครอบครัวเราขอร้องนะคะขอร้องไปถึงทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
คือในมุมของครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ย

ถ้าจะเห็นข่าวของลูกสาวเรื่องการประสบอุบัติเหตุ

คือทางคุณแม่หรือว่าครอบครัวคงไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่อยากเห็นไม่อยากรับรู้
คือมันคงปฏิเสธความจริงไม่ได้
แต่มันควรจะเป็นแง่ของเรื่องของอุบัติเหตุ
เรื่องของความกระตันยูของลูก

ที่เคยเล่นละครเล่นหนังเล่นโฆษณา
ไม่อยากให้มีการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นมุมลบ
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาอ่านข่าวหรือเห็นข่าวว่า
ลูกโทรคุยกับใครลูกจะขับรถไปหาใคร

คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
แล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็คือข่าวคราวต่างมันถึงตัวง่าย
ในโลกโซเชียลก็ส่งต่อกันเรื่อยอย่างนี้ค่ะ

ก็พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องอิน
ก็จะมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันพรุ่งนี้ก็คือวันอังคารที่สิบเมษายนนะครับ
หลังจากนั้นวันพุธที่สิบเอ็ดเมษายน
จะมีพิธีชาปนกิจศพในเวลา สิบหกนาฬิกา
ที่วัดราชสิงหอนกรุงเทพมหานครนะฮะ
สถานที่ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ณเวลานี้แหละครับ ค่ะ
แต่ว่าข้อมูลต่างที่มีการนำเสนอผ่านสื่อมวลชน
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของน้องอินนะคะ
ก็เป็นการพยายามหาสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องอิน
ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ
ก่อนที่น้องอินจะขับรถไปชนต้นไม้จนเสียชีวิตเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นสภาพถนนเป็นยังไง

รถเกิดอะไรขึ้นทำไมถุงลมไม่ออกมา
คุณบินบรรลือฤทธิ์เป็นคนใกล้ชิดกับน้องอินนะคะ
คุณบินก็ออกมาให้ข้อมูลที่ถือว่าเป็นข้อมูลที่ตำรวจเองก็อยากรู้

ใครเป็นคนคุยกับน้องอินเป็นคนสุดท้าย

สิ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญที่นำมาประกอบสำนวน

ใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องอินยังไงนะคะ
เราก็มีข้อมูลมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ

ก็รู้จักกับน้องอินตั้งแต่น้องอินอายุแปดขวบ
คือคุณบินเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เป็นผู้กำกับละคร
แล้วคุณบินก็ใกล้ชิดกับน้องมากนะคะ
คุณบินบอกว่ารถคันที่เกิดเหตุคุณบินเองยังเคยนั่งเลย
เคยนั่งกับน้องแล้วก็เคยบอกน้องเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถ

คือคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยเขาเป็นผู้กำกับ
ผลงานกำกับของคุณบินก็คือละครหลายเรื่องเลยค่ะ
น้องอินเขาเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดงเด็ก
ก็คือตั้งแต่ยังเด็กอายุน้อยผลงานการแสดงมากมาย

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้องอินเป็นหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์เรื่อง
กันไกลไข่ผ้าไหมของค่ายสหมงคลฟิล์ม

ใช่คุณบินกำกับเรื่องนี้ก็เลยรู้จักกับน้องอิน
แต่ว่ารู้จักกับน้องอินมานานแล้วตั้งแต่น้องอินแปดขวบค่ะ
น้องอินก็เรียกคุณบินว่าพี่ตลอดก็ถามไทยสารทุกข์สุขดิบกันมาตลอด
พี่บินก็ดูแลน้องอินก็เคยชวนน้องอินไปเป็นเจ้าหน้าที่อาสาร่วมกับตันยูด้วยนะคะ
ชวนกันทำบุญมาโดยตลอดเคยคิดจะทำธุรกิจร่วมกันด้วย
ส่วนเรื่องของการขับรถพี่บินก็เคยให้คำปรึกษา
คุณบินเคยนั่งแล้วเคยเตือนเรื่องของการขับรถว่าอย่าขับรถเร็วนะ
ก็คอยให้คำปรึกษาแล้วคุณบินก็เป็นเจ้าภาพในการสวดอภิษฐรรมคืนหนึ่งนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนำมาสู่ความสูญเสียแล้วก็การเสียชีวิตของน้องอินเนี่ยนะครับ
ในแง่มุมหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการไปดูในพื้นที่ว่าเออจุดนี้มันอันตรายยังไง ค่ะ
แล้วจะสงครานแล้วด้วยคนจะเดินทางกันเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีทั้งแง่มุมของการตรวจสอบเรื่องของพื้นผิวถนนนะครับ
แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรวมทั้งโทรศัพท์มือถือของน้องอิน
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามว่าเจอหรือยัง
ใช่ แล้วที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขาเข้าไปเจอเหตุการณ์ในครั้งแรก ค่ะ
แล้วไปช่วยกู้ร่างของน้องอินออกมาเนี่ย

ก็อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ ใช่แล้วครับ
พันธุ์ตำรวจเอกฤทธิ์สิริเทพ

เจ้าของพื้นที่ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะครับ

วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่สักยี่สิบนาที

นิชาเชิดชูบุพการี
ปรากฏว่าไปตกอยู่ในพงหญ้าฮะ

ห้าเมตรนี่ก็ถือว่าไม่ใกล้นะ

เดี๋ยวจะนำไปตรวจสอบต่อไปนะครับ
แล้วก็นอกจากเจอโทรศัพท์มือถือแล้ว

ก็ได้ติดต่อไปยังบริษัทรถยนต์

อุปกรณ์ความปลอดภัยของรถด้วย
ขณะเดียวกันตอนนี้ก็ยังรอผล

ยังไม่ตัดประเด็นสาเหตุการเสียชีวิต

เสียชีวิตจากอุบัติเหตุว่าอะไร
นำมาสู่การเกิดอุบัติเหตุตอนนี้

มั่งนิมิตรผู้มนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัย

เพื่อจะดูเรื่องของอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ
ถนนหมายเลขเก้าหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้า

ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบังปะอิน

แต่ว่าไปเจอถนนช่องทางซ้ายสุด
ก่อนจะลงสะพานข้ามคลองวังแตง
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุสักสองร้อยเมตร

ใช่มันเหินเลยมันเหินได้นะครับ

ใครมาเร็วหรือว่ามืดไม่รู้ทางเนี่ยนะ

จะซ้ายหรือว่าจะขวานี่มันเบี่ยงไปเลยนะครับเอาเป็นว่าทางกรมทางหลวงเขาก็แก้ไขให้นะครับโดยเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงได้ไปทำทั้งซ่อมไฟ
ถนนติดเป้าสะท้อนแสงที่แบรีเออร์
ติดหลักล้มลุกที่บริเวณคอสะพาน

เพิ่มอีกสิบหกเมตรเป็นยี่สิบสี่เมตร

จำกัดความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตร

จะได้ปลอดภัยกันเพิ่มมากขึ้น วันนี้เขาจะทำให้เสร็จอะนะฮะ เข้าใจว่าป่านนี้คงเสร็จแล้วเพราะว่านี่เดี๋ยวเดินทางกันแล้ว อืมค่ะ ใช่ก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะช่วงคนเดินทางเยอะๆแล้วก็จุดนี้ชาวบ้านและคนในพื้นที่
รวมถึงกู้ภัยเองเขาก็บอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริง